ต่อกันที่คู่หวานของวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า
คือคู่นี้เนี่ยเขาไม่ค่อยชัดเจนในสถานะ
แต่ความหวานเนี่ยกระจายแผ่ฟุ้งเต็มโลกโซเชียลเลย
สำหรับคู่ลุงลิงใหม่ดาวิกาแล้วก็เต๋อฉันทวิทย์นะคะ
โอ้โหถึงแม้ว่าความหวานเนี่ยจะน้อยไปสักนิดนึง
แต่ก็ยังมีความหวานให้เราได้ติดตามกันอยู่นะคุณ
และล่าสุดพอกองทัพสื่อมวลชนเจอฝ่ายชาย
ก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตถึงสถานะความสัมพันธ์ของคู่นี้
หนุ่มเต๋อจะว่ายังไงไปฟังจากปาก
พร้อมกับเผยถึงเรื่องความแซ่บของสาวใหม่
ถ่ายรูปลงในอินสตาแกรมเนี่ยเป็นรูปชุดว่ายน้ำ
เต๋อว่ายังไงห่วงหรือเปล่าไปฟังจ้ะ

ก็อยากไปพักผ่อนกับเพื่อนก็ให้เขาไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าผม
ครับ เป็นยังไงบ้าง น่ารักดีนะครับ ผมว่าเป็นชุดว่ายน้ำที่ก็เป็นส่วนผสมระหว่างความสวยและความน่ารัก ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่มาก

ห่วงนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เขาก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรนะครับไม่ได้เซ็กซี่มากอะไร

เขาบอกว่าก็น่ารักดีคือถ้ามองในมุมเต๋อเนี่ยยังไงเต๋อก็ต้องตอบอยู่แล้วว่าน่ารัก
ทำอะไรก็ดีไปหมดนะสำหรับคู่นี้คือเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะหวานน้อยแต่หวานตลอดและหวานแบบสม่ำเสมอด้วย
ส่วนสถานะความสัมพันธ์ก็ยังสม่ำเสมอคือยังไม่ชัดเจนว่าเป็นหวานใจว่าเป็นแฟนหรือเป็นอะไรกัน
ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันไปก่อนแต่ว่าหลายคนก็น่าจะรู้กันดีแหละว่าดีกีความหวานของคู่นี้เนี่ยไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน
ความรักคู่นี้ก็ดีนะจ๊ะลุ้นดีสนุกดีนะคะ